หลายคนลุ้นเอาใจช่วยนะคะสำหรับข่าวที่บอกว่ามีพระสงฆ์ออกทุดงในป่าสามรูป
ในจังหวัดบุรีรำหลังจากนั้นค่ะหลงป่าหายไปเนี่ยนะคะ
วันก่อนเจอละสองรูปรอลุ้นอีกหนึ่งรูป
เพราะว่าท่านเป็นโรคประจำตัวด้วยจะเป็นเกาะ
แล้วก็รูปร่างท่านค่อนข้างอ้วนเนี่ยนะคะสรุปแล้วเจอตัวแล้ว
เจอครบแล้วนะคะทั้งสามรูปนะคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
กรณีที่พระทุดงสามรูปค่ะ คือพระวิรัตมหาวิโรอายุหกสิบปี
พระสุชาติอายุสามสิบเก้าปีและพระอ้วนอายุหกสิบห้าปีเข้าไปทุดง
ในป่าดงใหญ่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายน
นอนที่ชายป่าพอเช้าเมื่อสามสิบเมษายนเริ่มเดินเข้าป่าตอนตีสาม
คือนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่พระที่ไปทุดงมาเปิดเผยออกมานะคะ
เกี่ยวกับรายละเอียดความยากลำบากของที่จะหลงป่าก็คือช่วงนั้นพอเข้าไปได้ไม่นาน
น้ำหมดพยายามเดินหาแหล่งน้ำในป่า แต่ตามแอ่งหินมันไม่มีน้ำ
พบแต่ร่องรอยเท้าของช้างจึงเดินหลบทางช้าง
หลบทางช้างเท่านั้นแหละค่ะหลงทิศเลยจับทิศตะวันออกทิศตะวันตกไม่ได้แล้ว
จึงคิดว่าน่าจะหลงแน่ๆและน้ำก็ไม่มีเมื่อถึงจุดวิกฤตจำเป็นค่ะ
ปัสสาวะใส่กาน้ำและดื่มประทังชีวิต คนเราขาดอาหารได้แต่ขาดน้ำไม่ได้นะคะ
แต่ยังถือว่าเคราะห์ดีค่ะบางจุดมีคลื่นโทรศัพท์
ก็เลยโทรติดต่อญาติมีเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง
ก็เดินทางเข้ามาช่วยเหลือและบอกว่า คุยกับโทรศัพท์นะกับพระนะคะ
บอกว่าหลวงพ่อเดินตามเสียงไซเรนมาเดินตามเสียงไซเรนมา
แล้วก็ออกมาเจอรถที่มีไซเรนจริงจริงค่ะ ส่วนพระอีกหนึ่งรูปนะคะ
ที่มีชื่อว่าพระอ้วนโรคเกาะกำเริบค่ะก็เป็นโรคประจำตัวของท่านเนี่ยนะคะ
เดินออกมาด้วยไม่ได้จึงบอกว่าจะพยายามหาเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
สรุปออกมาได้สองรูปเท่านั้นนะคะคือครั้งแรกที่ออกมาได้คือวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ไปอีกเป็นร้อยนายตามหาพระอ้วน
สุดท้ายเจ้าหน้าที่พบสามารถนำตัวพระอ้วนออกมาได้สำเร็จนะคะ
นี่คือภาพตอนที่ไปพบนะพระอ้วนสภาพอิดโรยหมดแรงเลย
บอกสั้นปวดขาปวดท้องอยู่ในป่าไม่ได้ฉันข้าวไม่ได้ฉันน้ำเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เปรย์หามออกมาเนี่ยนะคะส่วนที่เธอหลงป่า
ส่วนที่เดินหลงป่าก็ได้เข้าไปทุดงแต่พอเดินไปเดินมาก็เกิดหลง
ตอนแรกก็โทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยและจะเดินออกมาเองตอนแรกก็ปวดขา
พระอ้วนบอกเนี่ยนะคะ หลังพาพระอ้วนออกมาจากป่าดงใหญ่ได้
เจ้าหน้าที่รีบเลยค่ะนำตัวส่งโรงพยาบาลโนนดินแดงทันทีนะคะ
ถือว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วอยู่ในความดูแลของแพทย์ค่ะ
ใครที่ติดตามข่าวนี้นะคะ เจอครบแล้วสามรูปค่ะ